ที่บอกแหละว่าในช่วงหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราก็จะเห็นข่าวคราวของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย
เดินทางกลับภูมิลำเนาในต่างจังหวัดกันเยอะแยะมากมาย

ไปแพร่ให้สู่ญาติผู้ใหญ่คนที่เรารักที่อยู่ต่างจังหวัดถูกไหม
คนบันเทิงเองก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้

คนแรกเลยค่ะคุณจ๊ะอาสยามเขาก็โพสต์
ส่งกำลังใจให้กับประชาชนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน
และก็ขอว่ากลับบ้านแล้วไม่เป็นไร
แต่ว่ายังไงให้กักตัวเองด้วยดูแลตัวเองและคนที่คุณรักด้วยนะคะ
ฝากพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นภาษาอีสานเลย
บอกว่าคนไหลกลับบ้านเต็มหมอชิด
เอ้ยแม่เอ้ยปกปักรักษาอย่าให้เชื้อไวรัสนำไปแบบที่บ้านเขาเลย
เพราะว่าทุกวันนี้ก็หากินลำบากอยู่แล้วนะคะ
ก็ดูแลตัวเองกันดีนะจ๊ะเนี่ย
บ้านตุคอยเด้อแม่หากินกันลำบากอยู่พ่อเอ้ย

นักร้องลูกทุ่งสายเลือดอีสานอีกหนึ่งคนพี่ก้องห้วยไร่

แต่งกรอนมาเป็นภาษาอีสานเลยนะคะ
ใจความก็คือประมาณว่าเข้าใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ที่ต้องมาตกระกรรมลำบากทำงานกันอยู่ในเมืองกรุงตอนนี้
พอทุกอย่างมันปิดเนี่ยไม่มีงานทำ

ก็เลยต้องขอเดินทางกลับบ้านเกิดกันหน่อย
แต่อยากให้ทุกคนปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด
รับผิดชอบสังคมด้วยการกลับถึงบ้านแล้ว
อย่าลืมกักตัว สิบห้า วัน เอ่ย สิบสี่ วัน
เพื่อความปลอดภัยจริงอยู่มากกว่านั้นก็ได้
อยู่หลายวันก็ได้ถ้าเกิดว่ากลับไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็อยู่บ้านไปนะจ๊ะ
ส่วนน้ำจิตน้ำใจของคนในวงการบันเทิงเองเนี่ย
ก็ยังมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใครช่วยอะไรได้ยังไงเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันสุด
ล่าสุดนี่เลยพี่ชายของเราพี่นีโนเมธานี
นำชุดป้องกันจำนวนสี่ร้อยชุดไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
โดยมีพ่อแม่พี่น้องในวงการเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีแฟนคลับมาร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากซะ